ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเราก็ตามความคืบหน้าให้ต่อเนื่องนะคะ

กรณีที่มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่เป็นชุดปราบรามยาเสพติดนะคะ
ที่จังหวัดเลยบุกเข้าไปตรวจค้นยาเสพติดที่บ้านหลังหนึ่ง
แล้วก็ไปควบคุมตัวในตั้นที่อยู่ในบ้านหลังนี้นะคะ
แล้วก็พยายามที่จะเค้นถามว่ามียาเสพติดที่ตัวไหมมียาเสพติดอยู่ในบ้านไหม
เขาก็ปฏิเสธในตั้นปฏิเสธว่าไม่มีไม่มี
สุดท้ายถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองชุดนี้ทำร้ายร่างกาย
แล้วเขาก็วิ่งหนีนะแล้วก็ถูกยิง
ลงไปกองกับพื้นเลือดท่วมตัวเจ้าหน้าที่ยังใส่กุญแจมือ
พาไปส่งโรงพยาบาลทั้งที่ยังมีกุญแจมืออยู่เลย
หมอต้องขอร้องว่าปลดกุญแจมือให้เขาเถอะจะได้รักษาเขา
สุดท้ายรักษาไม่ทันเขาเสียชีวิตนะคะ
ทางครอบครัวบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ล่าสุดมีสองในเจ็ดเจ้าหน้าที่ชุดที่เข้าไปจับกลุ่มไปมอบตัวค่ะ
นายโกเมษสุธิรักษ์หรือกำนันแม็กซ์อายุสี่สิบหกปี
นายบุญเชษสุวรรณพฤกษ์อายุสามสิบห้าปีเป็นผู้ช่วยกำนัน
เป็นสองในเจ็ดเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองชุดปรับปรามยาเสพติด
ที่เข้าไปควบคุมตัวนายเมธารัฐจันสว่างหรือตัน
แล้วก็จนตันเนี่ยเขาเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ทางครอบครัวเขาบอกว่าตันถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็ถูกยิงด้วย
ทีนี้ค่ะตำรวจภูทรเมืองเลยสอบปากคำทั้งสองคนนี้นะคะ
ตอนนี้เป็นผู้ต้องหาแล้วนะคะ นำตัวขึ้นรถตู้ค่ะ
ขออำนาจศาลจังหวัดเลยฝากขังมีญาติของผู้เสียชีวิต
อย่างที่เห็นสามสิบกว่าคนชูป้ายตะโกนสาบแช่ง
แล้วพยายามจะเข้าไปรุมประชาธรรมเดี๋ยวดูภาพจังหวะตรงนี้นิดนึงค่ะ
นี่ค่ะ ทางด้านของผู้กำกับสภ.เมืองเลย พันตำรวจเอกปรีชาเก่งสารีกิจ
ก็เลยบอกว่าเบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้เขาให้การเอาไว้แบบนี้นะคะ
บอกว่าตอนที่เข้าไปตรวจค้นในบ้าน
นะคะผู้ตายใช้มีดต่อสู้
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็เลยยิงป้องกันตัวไปหนึ่งนัด
จากนั้นผู้ตายวิ่งออกมาด้านนอกแล้วก็พยายามจะใช้มีดฟันเจ้าหน้าที่
ก็เลยยิงสวนไปอีกหนึ่งนัดนี่
ทางผู้ต้องหาสองคนเขาบอกแบบนี้นะคะครับแต่เบื้องต้นตำรวจบอกว่า
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเอาไว้ก่อนค่ะและคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ
เพราะเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงกลัวว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ซึ่งศาลจังหวัดเลยก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะคะ
ดังนั้นทั้งกำนันและผู้ช่วยกำนันทั้งคู่ที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยค่ะ
ก็ถูกส่งเข้าเรือนจำแล้วค่ะทีนี้คุณผู้ชมค่ะ
ยังเหลือผู้ที่ถูกกล่าวหาอีกห้าคนนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวน
และรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาเพราะว่าเจ้าหน้าที่ชุดนี้
ตามรายชื่อเนี่ยค่ะเขามีเจ็ดคนด้วยกัน ซึ่งตำรวจบอกว่าได้รับการประสานว่า
คนที่เหลือจะมอบตัวภายในหนึ่งถึงสองวันนี้แต่ว่ามีหนึ่งในเจ็ดนะคะ
ที่พอไปตรวจสอบในบันทึกการจับกลุ่มในวันที่ก่อเหตุนะคะไม่มีชื่ออยู่
แต่จริงแล้วมีชื่อเป็นหัวหน้าทีมเป็นหัวหน้าทีมแต่ไม่ได้ลงชื่อในใบบันทึกการจับกลุ่ม
ก็คือนายอัศวินหินเทาเป็นประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองเลย
หัวหน้าทีมคนนี้ไม่ได้ลงชื่อร่วมในการจับกลุ่มนะคะ สำหรับผู้เสียหายจากการตรวจค้นเนี่ยค่ะ
ก็มีนายเมธารัฐที่ถูกยิงจนเสียชีวิตนะคะแต่ยังมีอีกนะคะคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยกัน
เขาก็ไปแจ้งความเอาไว้ด้วยนายวัยคูณกันทะค่ะ
เขาก็ถูกยิงเหมือนกันตอนที่ถูกใส่กุญแจมือด้วย
นางสาวกำไรทิพย์ธานาก็ถูกใส่กุญแจมือและทรัพย์สินเขาเสียหาย
หลังจากมีการตรวจค้นด้วย ทั้งสองคนนี้เข้าไปแจ้งความ
ปกครองชุดเดียวกันเลยนะคะสามข้อหาพยายามฆ่า
กักขังหน่วงเหนียวและลักทรัพย์ดังนั้นในส่วนของผู้เสียหาย
อีกสองคนนี้นอกเหนือจากนายเมธารัฐที่เสียชีวิตนะคะ
ก็ต้องว่ากันต่างกรรมต่างวาระนะคะส่วนป้าของผู้เสียชีวิตค่ะ
นางหนูนีชุมแวงวาปีก็บอกว่าเสียใจมากที่หลานถูกเจ้าหน้าที่รัฐ
ทำร้ายจนเสียชีวิตทางครอบครัวจะไม่ยอมนะคะ
ถ้าตำรวจยังไม่นำตัวเจ้าหน้าที่ที่เหลือมาดำเนินคดี
ก็ยังคงยืนยันว่าจะนำศพหลานแห่ไปที่สารากลางจังหวัดเลย
เพื่อร้องขอความเป็นธรรมคุณป้าบอกว่าอยากจะให้คิดดูนะ
ถ้ามีคนมาฆ่าลูกเขาบ้างมาฆ่าคนในครอบครัวบ้าง
รู้สึกยังไงไม่ต้องมาต่อรองเรื่องเงิน
จะกี่ล้านก็ไม่รับค่ะคุณป้าบอกว่าชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต
ยืนยันว่าหลานไม่มีอาวุธ ไม่ได้จะทำร้ายเจ้าหน้าที่แน่
เพราะป้าบอกว่าป้าอยู่ในเหตุการณ์และเห็นเหตุการณ์ตลอดค่ะ
ยังค่ะยังไม่พอใจค่ะ เพราะว่าพวกมันยังไม่มามอบตัวทั้งห้าคนเลยค่ะ
ตามที่ป้าเห็นค่ะ ค่ะมันมาสองคนป้าไม่พอใจค่ะ เหลืออีกห้าคนใช่ไหมคะ
จนครบทีมพวกมัน ถ้าไม่ครบจะทำยังไงต่อไปครับ
ก็จะเดินหน้าต่อค่ะเดินหน้าต่อไปแบบนี้แหละค่ะ
อยากหัวตัววงการใหญ่มันด้วยว่ามันจะรับผิดชอบยังไง
มันยังไม่มีใครไปถามเลยว่าครอบครัวเขาอยู่ยังไงเป็นยังไง
ขนาดหน่วยงานเขาเนี่ยยังไม่ไปเลยถ้าไม่เชิญเขาก็ไม่ไป
เมื่อวานเนี่ยในอำเภอน่ะจะให้ว่ายังไง

ไม่รับค่ะ ไม่รับเงินอะไรทั้งสิ้นค่ะ ให้เป็นล้านก็ไม่รับค่ะ
อืมนักข่าวก็ไปถามพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยนะคะ
ถึงการกระทำของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองชุดปรับปรามยาเสพติดชุดนี้ ครับ

ก็เบื้องต้นรู้จักข่าวเท่านั้นนะคะ